รัฐบาลแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยกำลังพยายามที่จะพัฒนาอยู่
ก็คือเรื่องของระบบการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
เรื่องของการคมนาคมอย่างรถไฟฟ้าก็ดีรถใต้ดินก็ดี
คือเราพยายามพัฒนาเพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้น
ซึ่งหนึ่งในเรียกว่าบริษัทสำคัญที่เข้ามามีส่วนร่วม
เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะเดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่า
และต่อยอดเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานไทยอย่างไรค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ
แล้วก็เรื่องราวที่เราเติบโตไปมากในเรื่องของเศรษฐกิจ

ตรงนี้รัฐบาลเองค่อนข้างให้ความสำคัญ
และตอนนี้สิ่งที่พัฒนาไปมากแล้วก็คือโครงสร้างพื้นฐาน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดิน
หรือแม้กระทั่งรถแอร์พอร์ตเรลิ้งนะคะ

ที่มีส่วนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยด้วย
วันนี้พูดคุยกันกับคุณโทมัสมาซัวนะคะ

และช่วยกับการศึกษา
เพื่อให้คุณภูมิกับเราและคุณภูมิกับช่วงตำรวจนำตรวจ
ตัวอย่าง เพราะคุณถามถึงนั้นเรามีหลายข้อตกลงกับไทย
ที่พอธิบาย๕ปีเป็นสิ่งที่เราพัฒนาพิทักษ์ทหารในปี๒
ในปี๒เป็น๕๐ของเวลาที่จะเอาไป
ที่จะเรียนรู้โดยลดี่ช่วยจุดงานหลังจากภาพสินตมแนวดวนรุนเมืองเมืองเมืองเมืองเมือง
ทุกอย่างช่วยสร้างด้วยอัสภาพและหัวหน้า

ที่จะเป็นการประสบความแรงในไทย
เธอคิดว่าไทยเป็นการที่มาทำคนหรือให้เป็นคน
ที่มีความรู้สึกเรียกฐานและปลายกลุ่ม
เราสามารถสร้างไทยแลนด์เป็นฮับของเอ็กซ์เพอร์ที
ใช่นี่คือคำถามอินเตอร์สินภาพ
เพราะเกิดมากกว่าคนของเราและการยอมเต็ม
เยอะของ

เราอยู่ในไทยยังอยู่๑๐๐ปี
ไม่แค่เพื่อส่วนการส่งแรงแต่ก็เพื่อส่งแรงให้พื้นธรรม
ความสัญญาติเราควรอยู่ในไทยอยู่ในไทย
เทคนิคและส่วนงานเช่นการส่งโรคตัดปฏิกิจ
ต่ีการหรือเสรียรู้เอกให้เคยได้ส่งแรงแรกษ
เพื่อการศึกษา

คุณผู้ชมคะนี่คือความสำคัญจริงๆนะคะสำหรับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่ตอนนี้
ไทยเรากำลังพัฒนาอยู่แล้วก็ให้ความสำคัญมาก
วันนี้เราได้รับคำยืนยันแล้วก็ได้ฟังถึงข้อมูล
ความก้าวหน้าและความร่วมมือที่จากพันธมิตรที่แข็งแกร่งของเรานี่แหละค่ะ
แต่ช่วยพัฒนาคนแล้วก็เรียกว่ากระจายความรู้นี้ออกไปสู่ภูมิภาค
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงแน่นอนเราจะเป็นพันธมิตรกันยาวนานไปอีก

เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าในอนาคตแล้วเราจะมีการพัฒนาอะไรที่สำคัญอีก
วันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากที่ได้มาพูดคุยในเรื่องนี้กัน
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ และช่วงหน้าไปติดตาม ข่าวสารกันต่อค่ะ ไม่พักเลย